มันมีคลิปแพร่สะพัดในโลกออนไลน์นะฮะ
อ้างว่าเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มทหาร

คุกคามเจ้าของโรงแรมในจังหวัดภูเก็ต
เรื่องนี้ทำให้แม่ทัพภาคที่สี่

แล้วก็ต้องฟ้องกลับผู้บริหารโรงแรม

ผมแม่มาตราสิบสามนะครับ

มาเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย มาตรา

ผมจะเอามาตราสิบสามมันเรื่องอะไรอะ
คุณคุณต้องชี้แจงอะ
คุณเป็นนายทหารนะคุณนะผมก็ให้เกียรติคุณนะ

คุณต้องให้ดิ เข้าข่ายผู้มีอิทธิพลยกตัวอย่าง เข้าข่ายผู้มีอิทธิพล ฮะ ฮะ
เกี่ยวกับความมั่นคงนะครับ ฮะ เฮ้ย คุณมาผิดที่หรือเปล่า ก็ยัง

ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ และก็มาตรา สิบสาม
คือมีพฤติกรรมเป็นผู้มีอิทธิพล
แต่เมื่อฝ่ายทางด้านของเจ้าของโรงแรม
ขอดูเอกสารของทางราชการ
แต่ทหารกลับไม่มีให้นะครับ

เป็นช่วงที่นายทหารผู้บังคับบัญชามาถึง
แล้วก็ได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับเจ้าของโรงแรม
ถึงเหตุผลที่ทหารต้องมาพูดคุย
เนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากอดีตพนักงาน

หลังจากทั้งสองคลิปถูกแชร์ออกไปอย่างแพร่หลาย
ทางพลโทปียวัตนาควานิสแม่ทัพภาคที่สี่
ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าทหารไม่ได้ใช้อำนาจไปรีดไถ
ทำตามหน้าที่เนื่องจากศูนย์ดำรงธรรม

กรณีอดีตพนักงานโรงแรมคนหนึ่งร้องเรียน

แล้วก็ถูกผู้บริหารโรงแรมใช้ตำรวจบีบบังคับ
ทีนี้ทหารก็ต้องเข้าไปตรวจสอบดูแลนะครับ

ส่วนปืนสั้นที่พกเป็นอาวุธประจำกาย

มีตำรวจสองคนติดตามตลอดเวลา

และกำลังทำเรื่องย้ายตำรวจสองนายดังกล่าวแล้วนะครับ
แล้วก็ช่วยได้ทุกเคสเลยนะครับ